มีการแบร์โผล่มาทั้งหมด สามสิบสาม คนนะครับ โดยชื่อที่แฟนบอลเองก็
ก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ สามสิบสาม นักเตะ
เพื่อเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล
ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพวันที่ แปดถึงยี่สิบหก มกราคมปีหน้า
ครับอากิระนิชิโนะตัดสินใจเรียกแข้งหน้าใหม่ที่น่าสนใจอย่างเบนจามินเบนจามินเดวิดนะครับ
นักเตะสามสัญชาตินะครับไทยอังกฤษแล้วก็สิงคโปร์ของฟูแลม
รวมไปถึงเควินดีรมรำแบ็คซ้ายที่เคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยมา
ช่วงสองปีหลังนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถอนตัวไปทุกครั้งเหมือนกัน
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บไปดู ในตำแหน่งของผู้สาประตูกันบ้างนะครับ
ก็ยึดสองคนจากชุดซีเกมก็คือนนม่วงงามแล้วก็กรพัฒนารีจันทร์
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือกิติศักดิ์ชาวดอนนายทวารจากอุดรธานี
ที่หลุดจากชุดซีเกมนะครับ
กองหลังนะครับนำโดยแข้งหลักที่มีสลิงคานพรมสุภะแล้วก็ชินภัทรลีออ
รวมไปถึงผู้เล่นริมเส้นที่มีก็คือธิตาธรอักษรศรีและก็จตุรพัฒน์สัตธรรม
เช่นเดียวกับแบ็คขวาที่มีพีรวัตรอักธรรมจากชุดซีเกมนะครับ
ส่วนผู้เล่นที่เรียกเข้าเข้ามาใหม่ก็คือเควินดีโรมรัมแบ็กซ้ายที่ ของการท่าเรือนะครับ
ก่อนอันนี้เรียกมาแล้วก็ขอถอนตัวออกไป
แล้วก็นักเตะใหม่ก็จะมีมีโชคมหาสรานุกูลพัชรพลอินทนี
ที่นิชิโนเคยเรียกมาซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีชื่อในชุดซีเกมนะครับ
กองกลางก็ยังยึดจากชุดซีเกมนะครับ
ขณะที่ผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในชุดซีเกมแล้วก็ถูกเรียกเข้ามาก็มี

การอดินถาวรศักดิ์จากการท่าเรือ

ชื่อกองกลางคนสำคัญอย่าง
เอกณิตปัญญาที่เจ็บก็ไม่น่าจะหายทัน

กองหน้าขุมกำลังยังคงเดิมนะครับ

สุปโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา

รวมไปถึง สิทธิโชคพาโสกับเจริญศักดิ์วงกรนะครับ
โดยได้มีชื่ออย่างนัทธวุฒิสุขสุ่ม

มีกรวิทยาสาแล้วก็ปรเมฆอาจวิไล
สำหรับนักเตะทั้งสามสิบคนก็จะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อม
ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ

จะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นคนสุดท้าย
ในช่วงหลังปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ตัดเป็นสิบตัวเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเรียกมาเต็มพิกัดก็ตาม
เรทอายุที่เราเห็นกันอยู่ว่าเล่นได้ก็มากันหมดเลย

ขาดเพียงแค่เอกณิตอย่างที่โบ้บอกไป

ดังนั้นเนี่ยการซ้อมการตัดตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ต้องเลือกผู้เล่นที่เอาไปแล้วใช้งานได้จริงนะครับ
แล้วก็ได้ทีมชุดที่น่าสมบูรณ์

เล่นนัดหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งเล่นหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งครับ
เกมแชมป์เอเชียเนี่ยสายเราหนักด้วยนะครับ
ถ้าทีมยังไม่สมูทพอเนี่ยโอกาสตกรอบสูงมากเลยนะครับ